ค่ะถ้าพูดเรื่องข่าวลือเนี่ยบอกเลยว่าเป็นงานถนัดนะคะ
ไปไวอย่างกับไปเคาะประตูบ้านนี่บ้านพี่สุนารีนะคะที่โคราชจ้า
ลือกันให้แซ่ดเลยบอกว่าก่อนหน้านี้เห็นสุนารีเงียบไปนะคะ
เรื่องลอตเตอรี่แต่มางวดนี้เนี่ยปั๊วปังหรือเปล่า
เห็นบอกว่าถูกลอตเตอรี่สามสิบล้าน
ลือกันไปบ้านต่อบ้านหัวบ้านท้ายบ้านค่ะ
แต่คนที่บอกว่าถูกลอตเตอรี่เนี่ยยังงงแล้วก็นั่งเงียบอยู่ที่บ้านเลย
ว่าเอ๊ะฉันไปถูกตอนไหน

สุได้โพสต์สเตตัสผ่านเฟซบุ๊กบอกไว้แบบนี้
ที่บ้านโคราชนี้นะคะลือกันว่าศูนย์ถูกสามสิบล้านเออ
เห็นแบบนี้ตาโตค่ะไปได้ยินอะไรกันมา
ถึงได้กลายเป็นข่าวลือว่าแม่สุเนี่ยกลายเป็นเศรษฐีนีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วคือในคอมเมนต์เนี่ยแฟนคลับก็น่ารักมากนะ
บอกว่าถ้าเขาลือว่าเราถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่
เขาเชื่อกันว่าจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเจอแต่สิ่งที่ดีในอนาคตค่ะ
บางคนเข้ามาแซวบอกว่าอุ๊ยไม่ใช่สามสิบล้านหรือเปล่า
แต่จริงคือหกสิบล้านใช่ป่ะแม่เออนะคะลือกันไปใหญ่ค่ะ
บางคนก็ถามหาบ้านแล้วอยากจะนับญาติด้วยไงเออถามหาบ้านแม่สุเลย
บ้านแม่สู่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะไปดักรอหน้าบ้านค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชม
พากันอวยพรว่าเออให้โชคดีให้ถูกสมกับที่เขาเอาไปร่ำไปลือกันนะคะ
แต่ก็ยังเห็นว่ามีอีกหลายคนเข้ามาถามเหมือนเรานี่แหละสงสัย
ทีมข่าวบันเทิงเราไม่รอช้าค่ะรีบติดต่อแม่สุ
หวังว่าจะได้ส่วนแบ่งบ้างจากสามสิบล้าน
เอ้ยไม่ใช่ค่ะไม่ได้ถามถามแม่สุไปว่า
แล้วเก็บเงียบเนี่ยจริงไหมเขาเอาไปลือกันให้แซ่ดแล้ว
แม่สุตอบมาอย่างฮาคุณผู้ชม

คือตื่นมาตอนเช้าแม่สู่บอกนอนหลับไม่เต็มตาเลย
มีแต่คนโทรมาเพราะว่าเสียงโทรศัพท์นะฮะ
สุบอกว่าทั้งไลน์ทั้งกริ้งกร้างเข้ามา

คนที่ไม่ได้โชคดีถูกลอตเตอรี่สามสิบล้านค่ะ

โทรมาสายแทบพังเลยที่บ้าน
ไม่รู้ไปลือกันยังไงที่หมู่บ้านแถวบ้านอะ
บอกว่าเขาเรียกพี่ว่าอีแหลมนะ
แหลมถูกสามสิบล้านลือกันจนพี่น้องอยู่ไม่ได้
โทรมาแต่เช้าเลยตกใจหมดเลย
เห็นไลน์ด้วยบอก เขาบอกน้าแหลมถูกสามสิบล้านเหรอลูกหลานเต็มหมด สงสัยจะใกล้แล้วมั้งงวดหน้าสงสัยจะเป็นของ
คุณแม่ละมั้ง เอาเป็นว่างวดนี้อีแหลมยังมาถูกจ้าสามสิบล้านแต่งวดหน้าไม่
นะคุณผู้ชมนะมาลุ้นกับแม่สุกันต่องวดหน้าแล้วกันเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป สามสิบ ล้านต้องอยู่ไม่ไกลมือเรา เออ ค่ะ ค่ะ ของพี่สุยังต้องลุ้นกันต่อ งวดหน้านะคะแต่ว่าคนนี้